อย่าลืมติดขอบจอรอลุ้นแชมป์ฟุตบอลคิงคัพครั้งที่
วันที่ ห้า และ แปด มิถุนายนนี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ